ผ่านไปแล้ว สิบห้า นัด พีที บูเวฟชลบุรียังคงนำเป็นจ่าฝูง
แต่ว่าไม่ได้สบายขนาดนั้นนะถึงจะนำเป็นจ่าฝูงก็เถอะ
แต่จริงแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าพวกเขาเนี่ย
ทำผลงาน ได้คงเส้นคงวาแต่ว่าทีมอื่นดันฟอร์มหลุดไปเองไง หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าแน่นอนรอยต่อเนี่ยมันห่างกันประมาณสามคะแนน
มันก็ไม่ได้เยอะมากแต่มันกลายเป็นแบบว่าตอนนี้เนี่ยชนบุรีคงที่อยู่
แต่พอออกสตาร์ทเลขสองมากลายเป็นทีมอื่น
ที่มีโอกาสเก็บสามแต้มเหมือนกันแต่พลาดไปเองนะครับ
ดังนั้นสถานการณ์เนี่ยแน่นอนมันเข้มข้นกว่าทุกระดูการก็จริง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันวัดที่ความสม่ำเสมอนะครับ
ทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ย สี่ถึงห้า ทีมมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน

ใช่เต็มที่ก็สองทีมสามทีมแล้วสุดท้ายมันก็หลุดแบบหลุดไปเลย
จากชนบุรีก็ปิดเกม สองสาม นัดก่อนปิดฤดูการบางทีก็นานกว่านั้น

ตารางคะแนนนะตอนนี้นะคะอย่างที่เห็นค่ะ

ส่วนอันดับที่สองการท่าเรือนะคะเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครด้วย
แต่ว่าคะแนนตามหลังอยู่สามคะแนนนะคะ
สุราธานีสามสิบสองคะแนนสะดุดเหมือนกัน
และห้องเย็นท่าข้าม ยี่สิบเก้า คะแนน
ก็ต้องถือว่าคะแนนยังใกล้เคียงกันอยู่นะ
นสามคะแนนเนี่ยยังมาได้ประตูในช่วงแบบ วิสุดท้าย ก่อนจะ จบเกมเหมือนกันดังนั้นเนี่ยนะครับสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยโอกาสมันจะเปิดกว้างอยู่แหละเพราะว่าห้องเย็นท่าข้ามก็ก็แรงขึ้นมา ท้ายๆอะ
ชนบุรีก็ต้องสม่ำเสมอเช่นเดียวกับทีมอื่นที่จะไล่
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต้องไปตัดกันเองตัดกันในเกมใหญ่เพื่อตัดแต้มกันนะครับ
ส่วนโปรแกรมสามนัดต่อจากนี้ก็ถือว่ามีผลต่อการลุ้นแชมป์นะคะ

แน่นอนนะครับก็สิบห้ากันยายนนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
เกมวันเสาร์ติดตามกันได้แล้วก็สามนัดต่อไปเนี่ยของท่าเรือเนี่ย
ก็เจอศรีปฐุมก็คาดการณ์กันว่าน่าจะไม่หนักหนาเอาการเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าตัวแปรสำคัญในช่วงนี้เนี่ยแฟนฟุตซอลน่าทราบดีก็คือกรมทางหลวงฟอร์มแรงขึ้นมา
แล้วก็ช่วง๔๕เกมของเลขที่สองเนี่ยเขาต้องเจอทีมใหญ่ทั้งหมดเลย
ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วเนี่ยเก็บทางสุราชไปแล้วด้วย
แล้วก็เดี๋ยวก็มีโปรแกรมเจอทีมใหญ่อีกดังนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งตัวแปรสำคัญสำหรับกรมทางหลวงนะครับ
ติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกๆสัปดาห์แล้วกันค่ะ